คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องหัวร้อนบนถนนหน่อยค่ะ
คราวนี้นี่คือรถคันนี้กำลังจะขับขึ้นสะพานสังฮี
แล้วเขาแปลกใจว่าเฮ้ยปาเจโร่ขาวนี่เป็นอะไร
ทำไมพฤติกรรมการขับถึงเป็นแบบนี้คะ
โอ๊ยเป็นอะไรเนี่ยมันเกิดเหตุหัวร้อนอีกแล้วเหรอคะ
ทำไมเขาขับมาแล้วก็เหมือนกับสายไปสายมา
เป็นงูเลยแล้วก็จังหวะนี้เอี๊ยดแกล้งเบรกอะ
เหมือนกับจะให้ชนตูดใช่ไหมอะ โอ้นั่นสิ

ตอนที่ขับรถข้ามสะพานสังฮีปาเจโร่ขาวคันนี้ค่ะ
เขาอยู่ในเลนกลับรถนะแล้วแทรกแซงขวาปาดหน้ามา
แล้วก็ขับขวางใส่ไปมาใส่ไปมาแล้วก็เบรกแบบนี้ค่ะ
ทีนี้เลยหยิบมือถือมาถ่ายตอนแรกไม่เข้าใจ
เฮ้ยทำแบบนี้ทำไมแต่พอมาคิดดูอ๋อ

เข้าใจว่าปาเจโร่คันนี้พยายามจะเบียดแทรกขึ้นสะพานไง
แต่รถเธอไม่ได้จอดให้แทรกเข้ามา
แล้วปาเจโร่คงจะโมโหแบบไม่ให้แทรกไม่ให้ขึ้นใช่ไหม
เธอก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ค่ะ
เตือนสติแหละคนขับรถทุกคนนะต้องใจเย็น
เกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยนอกจากเสียเงินแล้วมันเสียเวลาทุกฝ่ายเลยนะคะ
แล้วบางคนบอกว่าถ้าแบบนี้เอาคลิปนี้ไปแจ้งตำรวจได้เลยนะ
ต่อให้ไม่เกิดอุบัติเหตุไม่ได้ชนตุ้มตามมา
แต่ปาเจโร่ขาวคันนี้ผิดฐานขับรถประมาทหวาดเสียว

ปรับสูงสุดหมื่นนึงนะจำคุกไม่เกินสามเดือนนะคะ